หลายคนน่าจะอารมณ์เสียกับการ

อ่าเรียกไม่ไปหลายทีมีเหตุผล อ้ายมีเหตุผล พี่เขามีเหตุผลนะคะบอกว่าอ่าหนึ่งไปส่งรถ อ้ายมีเหตุผล หมายถึงคนขับเขามีเหตุผล

เขามีเหตุผลไงอ้ายมีเหตุผลไงนะคะ
ก็ทำให้เกิดกรณีปฏิเสธผู้โดยสารหลายครั้งแล้วก็มีการถ่ายคลิปกัน
โพสต์กันในโลกโซเชียลมีเดียให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาพยายามโบกแท็กซี่
โบกแล้วโบกเล่าหลายคันก็ผ่านไปปฏิเสธตลอดเลย
จนคุณพี่จราจรปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณแยกนั้น
เขาเห็นเนี่ยค่ะเดินออกไปเลยค่ะไม่จอดใช่ไหม

เฮียบอกว่าเฮียทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวช่วยหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวจะไม่ เขาอาจจะรีบเขาอาจจะอยากกลับบ้านก็เลยช่วยดีกว่า ผู้หญิงคนนี้โบกนานแล้ว
เข้าไปโบกแบบนี้สรุปผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถไปเรียบร้อย
ได้ไปสมใจนะคะซึ่งพี่ตำรวจคนนี้
เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยนะไม่ได้ยืนอยู่ริมถนนอย่างเดียว
เขาต้องดูสี่แยกบริเวณนั้นด้วยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจเดินออกไปกลางถนน
กแท็กซี่ให้กับผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาโบกหลายครั้งและหลายคัน

บอกว่าชอบพี่จราจรที่ใต้สถานีรถไฟฟ้าอุดมศุกร์
ยืนดูอยู่นานในมือถือรีโมทกดไฟแดงไปด้วย
แต่ก็ต้องโบกเรียกรถแท็กซี่
ให้คนที่มายืนเรียกแล้วไม่ไป
พอพี่มาเรียกเป็นยังไงล่ะครับ
ไปทุกคัน ก็ต้องไปแหละค่ะ

แน่นอนว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตก็นี่แหละค่ะ
ในหลายกรณีรวมทั้งกรณีที่โบกแล้วไม่ไปเรียกแล้วไม่รับ
โดยเฉพาะนี่แหละปฏิเสธผู้โดยสารแล้วก็ชื่นชมพี่ตำรวจจราจรนายนี้
ในการทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนนะคะ

ถ้าเจอกรณีแบบนี้ถูกปฏิเสธแบบนี้
เบอร์โทรศัพท์ของกรมการขนส่งทางบก
แต่ว่าเราก็ต้องจำหมายเลขทะเบียนให้ได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าบางทีเราก็ไม่อยากโทรกลัวที่จะเสียเวลาเรา
หรือว่าสิ่งที่เขาพูดมาเหตุผลของอ้ายจะเป็นเรื่องจริง

คุณผู้ชมส่งมาหน่อยละกันถ้าคุณผู้ชมไปเจอแท็กซี่ที่เขามีเหตุผลเยอะแบบนี้
คุณผู้ชมมีวิธีการแก้ไขอย่างไร
บางคนเขามีวิธีแบบโอ้โหเจ็บแสบนะ
ลองดู ผู้โดยสารนะนะ เอออยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมจะทำอย่างไร ถ้าโบกกี่คันก็ไม่ไปสักทีเนี่ยทำยังไง ส่งเข้ามาอยากอ่าน
เออดิฉันทำยังไงนะ ยืนร้องไห้ นั่นทำยังไงล่ะ
ผมจะเอาแบบในคลิปนี้เดี๋ยวไปบอกตำรวจพี่ครับช่วยโบกให้ผมหน่อยผมอยากกลับบ้าน
หน้าห้างหน้าสวนสาธารณะหน้าตลาดนัดเรียกยากจริง
ริงค่ะใช่ครับบางทีแบบต้องเอาต่างชาติก่อนคนไทยไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับ